วันนี้เป็นวันผู้สูงอายุแล้วก็เป็นวันครอบครัวด้วย
หลายคนก็เดินทางไปขอรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรกันนะคะ
รวมไปถึงหนุ่มเวียสุกลวัฒน์ด้วยนะคะ
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าไปขอพรเนี่ยไม่ใช่บ้านของตัวเอง
แต่เป็นบ้านของฝั่งสาวเบลล่ารานีนะจ๊ะ

นางเอกสาวก็เพิ่งจะมาเปิดประตูต้อนรับแขกคนพิเศษ
ซึ่งเขามาไหว้คุณแม่และญาติของเธอถึงบ้าน

เป็นการรวบยอดทั้งวันผู้สูงอายุวันสงกรานและวันครอบครัว

ไม่บอกก็รู้นะคะว่ากำลังจะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันใช่หรือเปล่านะ
คือจะบอกว่าเขาเข้าตามตรอกออกตามประตูนะ
และนี่ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะคะ
คือไม่มีว่าจะมีดราม่าหรอกสำหรับใครที่เห็นภาพแบบนี้
หลายคนก็เอาใจช่วยเอาใจเชียร์
แล้วยิ่งเห็นภาพที่เป็นแบบครอบครัวแฮปปี้สุขสรรค์แบบนี้เนี่ย

เห็นไหมดูทางบ้านของเบลล่าเอง
มีการแบบรูปหงรูปหัวนะคะพี่เวียก็น่ารัก
มาในแบบสบายเสื้อลายดอกตามธีมตามธีม นะคะ
ก็อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอกันนะคะเพราะดูสนิทสนมกันนะเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี